มีเรื่องแปลกมาฝากคุณผู้ชมที่ราชบุรีผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะ
ถูกเจ้าแม่เนี่ยมาแฝงร่างเพราะเจ้าแม่โกรธไม่พอใจ
ไม่พอใจเรื่องอะไรเดี๋ยวขยายความเพิ่มเติมติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ

เดี๋ยวลูกจะทำให้ถูกต้องแม่ไม่ต้อง

เดี๋ยวลูกจะ

ทั้งตั้งศาลนี่เอากุมารไว้บนศาลได้ไหมแม่
ตั้งศาลใหม่
เขาเคยอยู่บนซ่านเนี่ยหรือซ่านออกไป

เจ้าแม่ที่อยู่ในร่างของผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่ากฎชกรเทพทิศอายุยี่สิบสามปีนะคะ
ถูกเจ้าแม่วังตะเคียนแฝงร่างหรือว่าสิงร่างในช่วงดึกด้วยอะ
เธอมีอาการคือท่าทีโกรธไม่พอใจเพราะสั่งให้ชาวบ้านทำพิธีบวงสวงตั้งศาลหลังใหม่ให้

ก็เลยลงพื้นที่ไปบริเวณศาลเจ้าแม่วังตะเคียนตำบลด่านทัพตะโก

ทีนี้ไปเจอเจ้าตัวเลยนะคะคุณกฎชกร

ทีเดียวสารตรงนี้อยู่บริเวณด้านหน้าของสำนักสงฆ

แล้วของที่อยู่หน้าศาลของที่อยู่ในศาลรูปปั้นต่าง
เอาไปทิ้งค่ะทิ้งลงแม่น้ำชี
นี่ไงฮะเป็นประเด็นที่ทำให้เจ้าแม่โกรธ
ต่อมาอีกสองสัปดาห์เจ้าแม่เนี่ยมาแฝงร่างเธอแล้วก็สั่งให้ชาวบ้านเนี่ยตั้งศาลไม้สักหลังใหม่ให้พร้อมทั้งนำศาลหลังเก่าและข้าว
ของที่เป็นรูปปั้นนางรำกุมารขึ้นมาจากน้ำแม่น้ำชีที่ชาวบ้านเอาไปทิ้งน่ะเอาขึ้นมาให้หมดแล้วบอกให้คุณกฤษกรเนี่ยเป็นคนรำถวายบวงสวง
หลังจากนั้นชาวบ้านทำตามโอ้โห

แล้วปรากฏว่า ถูกรางวัล ยกหมู่บ้านแปดงวดติด

งวดเลยเหรอ ใช่ค่ะแปดงวดติด

เมื่อสักครู่ที่ถูกเจ้าแม่แฝงร่างมารำถวายแบบนี้ค่ะ
ส่วนบรรยากาศการขอเลขเด็ดเมื่อวานนี้นะคะมีกลุ่มชาวบ้านร่วมกันเสี่ยงเซียมซีนะคะ
มีเลขมาหลายชุดค่ะเลขอะไรบ้างอ้าวนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เลขปรากฏหน้าจอนอกจากนี้เลขเซียมซีแล้วยังมีเลขก้านทูปเสียงทายด้วยนะคะ
เป็นเลขอะไร ลองฟังไหมลองดูกันหน่อยไหมคะ
ลองดูค่ะนี่ค่ะพี่ต้นพี่เบิร์ตพี่เลือกเอาเลย

ไปต่อที่สวนกล้วยนะคะคุณผู้ชม
สวนกล้วยเนี่ยอยู่ข้างบ้านบ้านเลขที่นี่
ทับหนึ่งหมู่ที่สามตำบลบ้านคุยป้อมอำเภอพรานกระต่าย

ไปดูต้นกล้วยแปลกต้นนี้ล่ะค่ะมันมีสามเครืออยู่ในต้นเดียวกัน
เครือต้นเดียวกัน สามอยู่ในหนึ่ง อืม
นะ คุณสมชายศรีลาชัยเจ้าของบ้านบอกว่า แน่
ต้นกล้วยเป็นสายพันธุ์กล้วยหอมแคระ
ช่วงแรกที่ปลูกก็ออกเครือเดียวตามปกติ
แต่พอรุ่นที่สองรุ่นที่ห้าปรากฏว่ามีความแปลก
คือมีเครือออกมา สองถึงสาม เครือและสูงสุดเคยมีสี่เครือ
คราวนี้มากถึงสามเครือนะคะมองว่าเป็นเรื่องแปลก
ก็เลยเชื่อว่านี่แหละค่ะกล้วยแปลกเนี่ยจะมาให้โชคให้ลาบ